อันนี้อะเลิกแล้วไม่ยอมเลิกราส่วนอันนี้รักสองคน ครับ
มันไม่มีปัญหาแต่ ถ้ามันเพิ่มมาเป็นสามปุ๊บอืม ครับ
มันจะเป็นแบบนี้เคลียร์กันกับรักสามเศร้าเคลียร์กันไม่ลงตัวค่ะ
ปรากฏค่ะฝ่ายผู้ชายแฟนนุ่มก็ควักปืนยิงกิ๊กหนุ่มทันที
โอ้โหคุณผู้ชมมีกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะคะ
คือมันเกิดเหตุอยู่ที่หน้าแฟลต์แห่งหนึ่งในพื้นที่เขตลาดกระบัง
ช่วงเช้านะคะของเมื่อวานนี้คือกล้องวงจรปิดจับภาพ
ผู้ก่อเหตุนี่แหละนัดเคลียร์ปัญหารักสามเศร้ากับนายออฟนะคะ
อายุสามสิบปีเขาบอกว่านายออฟเนี่ยมายุ่งกับแฟนเขาที่ชื่อนางสาวแป้ง
และตอนนั้นที่เกิดเหตุจริงก็มีคนที่อยู่แถวนั้นด้วยนะคะ
พอมาพูดคุยกันอ้าวมันจบกันไม่ได้อะสุดท้ายมีปากเสียงต่อยกันค่ะ
แต่ตัวผู้ก่อเหตุเขาตัวเล็กกว่าสู้แรงไม่ไหวเลยเอาอาวุธปืนออกมาไล่ยิงนะคะ
ตัวในออฟสามนัดในออฟวิ่งหนีเอาตัวรอดและจริงๆตอนแรกมีภาพที่เขาวิ่งไปรอบรถ
จนมันมีคราบเลือดอะตามรถเนี่ยติดเต็มอยู่บริเวณนั้นนะคะ
เนี่ยนี่นี่ควักปืนยิงแล้วนะคุณผู้ชมดูนะพอเขายิงเสร็จเขาวิ่งอ้อมอ้อมอ้อม
ไปที่รถเก๋งสีขาวคันนั้นและเหมือนจะโดนยิงอีก
พยายามหนีเอาตัวรอดจังหวะนั้นจุดที่เขาโดนยิงเขาก็เอามือจับแล้วเลือดออก
แล้วมันมีคราบเลือดติดอยู่ตามรถเก๋งคันนั้นด้วยอย่างที่บอก
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้นะคะพลเมืองดีก็นำตัวคนเจ็บส่ง
โรงพยาบาลนวมินทร์เก้าค่ะแล้วต่อมาตำรวจสนร่มเกล้าก็ติดตามจับกุมตัว
คนก่อเหตุคือในบิวได้แฟนหนุ่มนั่นแหละของกลางอาวุธปืนจุดสามแปดหนึ่งกระบอก
มีกระสุนหกนัดปลอกกระสุนสองปลอกค่ะกระเป๋าสะพายหนังสีดำหนึ่งใบ
คุมตัวมาที่โรงพักนะคะแจ้งข้อหาความผิดฐานพยายามฆ่า
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไม่ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และยังเป็นเรื่องของข้อหาพกพาอาวุธปืนด้วย ทีมข่าวพูดคุยกับญาติของตัวในบิว
คนก่อเหตุเขาเปิดเผยปมเบื้องหลังให้ฟังแบบนี้ว่า
ในบิวเนี่ยทำงานอยู่โรงงานแห่งหนึ่งนะคะส่วนนางสาวแป้งก็เป็นพนักงานเสิร์ฟร้านเหล้า
สองคนมีปัญหาทะเลาะกันบ่อยจนในบิวเนี่ยกลับบ้านที่ต่างจังหวัด
ตอนนั้นนางสาวแป้งไปพูดคุยเจอเจอกับในออฟคนเจ็บที่ถูกยิงนั่นแหละ
ในบิวรู้ก็เลยนัดเคลียร์ปัญหาสุดท้ายก็เกิดเหตุอย่างที่เห็น

เหมือนแบบจะรู้ให้ได้ว่ามันคือใครใครอย่างนี้
คนนั้นก็เลยเหมือนแบบโทรตามให้มาที่เจอเจอกันนัดเจอกันไง
เคลียร์กันว่าจะยังไงอะไรอย่างนี้
ว่าจริงหรือเปล่าคุยกันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

แล้วเขาก็ยอมรับด้วยไงว่า

คุยกับเมียมึงจริงอะไรอย่างนี้
ตัวคนบาดเจ็บก็ยอมรับเลยตรงว่าคุยจริงนะ
กับแฟนสาวของตัวผู้ก่อเหตุ
ล่าสุดนะคะช่วงสายของวันนี้ตำรวจสนร่มเกล้า
นำตัวในบิวผู้ก่อเหตุไปฝากขังแล้ว

ก็อย่างที่บอกว่าโดนไปหลายข้อหา
พยายามฆ่าเรื่องของอาวุธปืนด้วยนะคะ

ส่วนคนเจ็บในออฟยังรักษาตัวอยู่ห้องไอซียู

นางสาวแป้งเองตอนนี้กลับไปอยู่กับแม่ที่ต่างจังหวัดแล้ว
เพราะบอกว่าสภาพจิตใจกำลังย่ำแย่ค่ะ